ก็ดีนะคะ เพราะเราก็ใช้ประจำอยู่แล้วเราก็
ท่องเที่ยวบ่อยอะไรบ่อยแล้วก็เอ่อไม่อยากวุ่นวาย
ก็จองแบบง่ายๆ สามารถดูได้ว่าอ่าราคาเท่าไหร่
อยู่แถวไหนอะไรยังไง มีเตียงเด็กไหมถ้าไปกับ อืม
สะดวกสบายหรือบางทีก็อาจจะแบบอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่เป็นเช่าเป็นบ้านเป็นอะไร
เงี้ย booking ดอท คอม เขาก็มีเหมือนกัน เรียกว่า แสดงว่านี้ก็สะดวกกับเรามากขึ้น
ใช่สะดวกกับเรามากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเหมือนมี option ให้เราเลือกค่อนข้างที่จะแบบ
เยอะไม่ไม่ได้เป็นแค่โรงแรมอย่างเดียว พวกอพาร์ตเมนต์หรือว่าเช่าบ้านเอ่อเกสต์เฮา
อะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดเลย ใช่มี เรตราคาให้เราพอใจเราเลือก
เรทราคาเรามีราคาในใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่า
อะแถวนี้มีราคาเท่านี้ไหมเราก็เลือกกดเลยว่าอะราคาเท่านี้
หกพัน ไม่เกิน แปดพัน อยู่แถวนี้กดปึ้งเขาก็มีแบบตัวเลือกให้เราได้เอออ่า
เรียกว่าเว็บเดียวแอปเดียวครบทุกอย่าง ใช่ครบทุกอย่างสะดวก
ง่ายดีค่ะ เชิญชวนแล้วกันค่ะใครสนใจที่อยากจะไปท่องไปเที่ยว ใช่ก็ใครอยากจะแบบ
ไปท่องไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นแบบ ในในในประเทศหรือว่านอกประเทศ
นี่คือสามารถแบบว่าเข้ามาดูได้เลยเพราะว่าเขามีโรงแรมให้เลือกแบบ
เยอะแบบ เยอะมากๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเยอะมากๆ
มีทุกโรงแรมให้เลือกราคาก็แบบว่าดีด้วย
อาจจะแบบน่าสงสัยมั้งเพราะว่าเราเราเราไม่เราไปเช้า

คือด้วยความที่ว่าเราไปไป ไหว้พระ
ก็เลยแค่แบบไหว้พระเสร็จแล้วก็กลับเลย
เขาก็เลยแบบว่าสงสัยว่ามามาทำไม
มาแบบมาแล้วมาแค่แบบไม่กี่ชั่วโมง
แค่แบบ ห้าหก ชั่วโมงแล้วก็กลับเลย
แบบมีอะไรเขาก็ขอแบบพาสปอร์ตไปดู
แล้วแบบมากับใครเอาเสื้อผ้ามาไหมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแบบบริเวณก็จะแบบเป็นบริเวณ กักแบบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย

เดา ได้ ที่เขาเรียกตกใจ ไหมคะ?
ไม่ตกใจเพราะว่าเคยโดนอีกประเทศหนึ่งมาแล้ว ไม่คือย
มีประสบการณ์มาแล้วเลยพอรู้ว่าอ๋อ
แต่อันนั้นน่ะคือเราบินคนเดียว
เป็นผู้หญิงบินคนเดียว แล้วก็แบบอืมก็เลยเออก็เข้าใจอืม

อันนี้ พา อัน นี้ข้าม ข้าม ข้ามไป เมืองเกาหรือยัง ไงคะตอนแรก

ข้ามไปมาเก๊าแล้วก็กลับมา
ใช่ มันก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันก็เหมือนแบบ
ทางทางแต่ละประเทศเขาก็จะมีอยู่แล้วว่าเออ
อะไรที่เป็นพฤติกรรมที่แบบว่าต้องแบบมาตรวจสุ่มเสี่ยง
มาตรวจมีตั๋วกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าง

คือเขาเช็คว่ามีตั๋วกลับหรือเปล่า
แต่นี่ของเรานี่คือเช็คก่อนเข้าเลยเหรอ?
เช็คตอนเข้า ขากลับจากมาเก๊า อ่าฮะ

ก็ต้องมีอธิบายว่าแบบมาทำอะไร
เราก็บอกว่าอ๋อเรามาพาพนักงาน เอ่อรายการ YouTube เรา

ดีนะคนตามช่องเยอะไม่อย่างนั้น ก็ก็ จ ริง ก็เสียเสีย

ก็ประมาณหนึ่งว่าเราก็ไปแบบ

ด่วนค่ะ อืม อะก็เลยโอเคตอนนี้จบละเรียบร้อย
Safety ระวังตัวป้อง เตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อม ในการเออ มัน
มันก็เป็นเรื่องแบบปกติขำเราไม่แบบเราไม่ได้ซีเรียสอะไร
เพราะว่ามัน security อะความปลอดภัยมันก็ สำคัญของของทุกประเทศอยู่แล้ว ค่ะ
ใช่ ซึ่งเราก็เข้าใจ
ก็แค่แบบ เออ มา เอ่อ มาบอกต่อจุกจิก แล้วอย่าง
นั้น พี่แต่งตัวยัง ไงคะเขาถึงสงสัยเราอะไร เรื่อง อากิ มันแต่งตัวน่า สงสัย

ไม่รู้ว่าผู้ผู้ช่วยกี้แต่งตัวน่าสงสัยหรือเปล่า
ก็ก็แซวๆกันว่าเหมือนแบบว่าใครแต่งตัวน่าสงสัยกว่ากัน
ระหว่างเพราะมีมีผู้ช่วยที่เป็นผู้หญิง

ของน้อง สาว ด้วยค่ะ ตอนนี้ค่อนข้างเป็นกระแสเหมือนกัน ได้ คุยกับน้อง ค่ะ ค่ะน้องสาวน้องสาวได้ ได้ ปรึกษาให้ ค่ะ ว่า

ไม่ถูกใจหรือเราไม่ชอบเป็นปกติ แต่ว่าเอ่อทุกอย่างมันผ่านมาแล้วมันก็ ค่ะ
ผ่านไปอะค่ะ ก็ไม่ต้องแบบ เราก็จะบอกเขาว่าเออแบบใจเย็นๆ
อะไรที่แบบเออไม่ดีก็เราก็มองข้ามไปอะไรที่แบบดีแล้วเราสามารถอะ
อะไรที่ไม่ดี และเรารู้สึกว่าเออสามารถเอามาพัฒนาตัวเองได้
เราก็เอามาพัฒนา แต่ถ้าอะไรที่แบบว่ามันเป็นแบบคอมเมนต์ที่ไม่ได้สามารถเอามา
ใช้เป็นประโยชน์หรือพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยก็ ถือว่าข้ามข้ามไป อืมครับ
คือที่ผ่านมามารีน่าเครียดไหมคะ เครียดไหมเหรอ เอ่อ กับข่าวที่ออกมาเยอะ
มันก็ไม่ได้ถึงกับเครียดแต่ว่าเขาก็เขาก็รู้สึกคือ
คือกี้เข้าใจนะ เพราะว่าละครอะมันเป็นละครที่เล่นยาก
มันเป็นละครที่เล่นยาก มันเห็นใจทุกคนที่เล่นแบบละครเรื่องนั้นเลย
นอกนอกจากลิชชี่กับเมน่าที่แบบว่าเล่นเป็นฝาแฝดแล้ว คนที่เล่นด้วยในแต่ละซีน
เพราะว่าคนที่เล่นด้วยก็ต้องเล่นสองรอบสามรอบ เหมือนกัน ค่ะ
มันก็เลยเข้าใจว่าการที่แบบทำงานเหนื่อยเขาก็อยากจะให้แบบว่า
ผลลัพธ์ออกมาดีทุกคนก็เป็นปกติอยู่แล้วซึ่งเอ่อ
ซึ่งก็ก็ถือว่าละครนี้แบบเรตติ้งถือว่าดีกระแสดี เขาก็ดีใจ อย่าง
อย่างกระแสข่าวที่บอกว่ามาเสียบแทน เอ่อที่จริงมีงานมาเราเรา
โอเคที่จะรับเราก็เราก็รับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะ
คืออย่างกี้เองกี้ก็เคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าแบบ
เปลี่ยนตัวแล้วก็มาเป็นเรา ซึ่งเอิ่ม วันหนึ่งมันก็ต้องมีคนมาทำแทน
มันไม่สามารถที่จะหยุดงานไปได้หรอกค่ะ เพราะว่างานมันไม่ได้แบบว่าทำได้ด้วยบุคคลคนเดียว
มันก็ต้องเอ่อมีหลายฝักหลายฝ่ายถ้าทุกอย่างมันดำเนินไปแล้ว
มันก็ต้องดำเนินให้จบมันขึ้นเรือลำเดียวกันแล้ว
มันก็ต้องเอาให้ให้ถึงฝั่งฝันให้จบให้ได้ เพราะฉะนั้นเเรารับหน้าที่มาแล้ว
เราก็ต้องทำเต็มที่ให้เต็มที่ที่สุดเท่า ที่เราจะ ทำได้ แหละ จริงเราเราได้ เห็นกระแส ข่าวที่แบบ
น้องเราก็โดนโจมตีเหมือนกันนะ ก็เห็นนะแต่ว่าพี่ถือว่าแบบเบา
ไม่ได้ถือว่าแบบหนักอะไรขนาดนั้น ซึ่งมันก็ต้องผ่านไปให้ได้
ถ้าแบบเจอเรื่องแค่นี้มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องผ่านไปให้ได้ อืมอืม
มาริน่าถึงขั้นร้องไห้ไหมคะ เขาเขาเป็นคนเข้มแข็งเขา เรื่องแบบนี้
เขาแบบไม่ร้องไห้หรอกคือชีวิตเรามันมีแบบเรื่องให้แบบร้องไห้มากกว่าเรื่องแค่นี้อืมใช่
แต่เราได้ชมละครน้องไหมฮะ ได้ชมค่ะ
ได้ชม ได้ดู ก็ ถือว่าพัฒนานะ ไงบ้างกระแส ผลงานของน้องสาว เรา
มันก็มีแบบบางอันที่แบบว่าเราดูแล้วเราก็แบบอืม
ที่แบบว่า เอ้ยทำไมถึงแบบเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเข้าใจเลยว่ายากบทที่เขาได้รับคือกี้ก็เคยเล่นฝาแฝดเหมือนกัน
แต่บทที่เขาได้รับนะ ยากที่สุดที่แบบ กี้ยังไม่เคยเล่นบทที่ยากขนาดนี้
เพราะว่ามันเป็นฝาแฝดที่จะต้องมาสลับตัวกันอีกทีนึงอะ
มันเลยแบบโอ้ยมันซับซ้อนมันแบบเข้าใจเลยว่าว่าว่ามันยาก
แต่ว่าถือว่าเขาก็ทำได้ใน เอ่อ ในระดับที่ประสบการณ์เขามี อืม ใช่
เขากดดันไหมคะกับบทนี้จริงๆแล้ว?
กดดันไหม เขาก็ไม่ได้พูดว่าเขากดดันนะ แต่ว่าเขาก็จะบอกว่า
เหนื่อยแล้วมันเป็นบทที่เครียดกลับมาบ้านแล้วแบบ เหนื่อยกลับมาบ้านแล้วเครียด
เพราะว่าตัวละครมันร้องไห้เยอะ แล้วตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจหรอก
เพราะว่าเราก็แบบเราก็เคยผ่านแบบบทแฝดมาแล้วดราม่าก็เคยเล่นมาแล้ว
เราก็จะบอกว่าโอ๊ยมันอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
นอนนอนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แบบว่ามีพลังไปทำงานเอง
แต่พอได้แบบดูละครเขาแล้วแบบว่ารู้เลยว่า เฮ้ยเราเป็นคนดูอะ
บางทีแบบแทบจะกั้นหายใจเลย ยังก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเคมันก็
ก็เป็นบทที่หนักเหมือนกัน
อะถามถึงผลงานของสามีฮะ

ดีใจ ดีใจแทนเขาเพราะว่าเราเห็นเขาแบบตั้งใจ ทำแบบทุกอันอะไรอย่างเงี้ย อืม
ทุกผลงานเขาตั้งใจเขาว่าอยากจะให้มันดีในทุกๆอันแหละ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาตั้งใจแล้วก็แบบเอ่อแล้วเขาทำเองอะค่ะ